เขาก็ส่งก้าวไกลส่งมาเขาก็ไปขอเพิ่มไปปรับอะไรกัน
ว่าสมาชิกวุฒิสภาท่านแบบจะสบายใจไหมว่า
นี่รัฐบาลก้าวไกลจะทำแบบนี้แล้วจะโหวตให้คุณพิทาเป็นนายก
คือสมมุติว่าถ้าหากว่าจะทักท้วงเรื่องประเด็นเช่นมาตราหนึ่งหนึ่ง

นี้ก็มาอยู่ใน ยี่สิบสาม ข้อนี้ นะครับ
คือถ้าจะไปเรื่องหนึ่งหนึ่งสองมันจะอยู่ในข้อห้าของส่วนที่สอง
คือเรื่องของแต่ละพรรคก็ต้องไปผลักดันกันในสภา
อย่าลืมว่าการแก้กฎหมายเนี่ยนะครับ

ผ่านสภาผู้แทนก็ต้องไปถึงวุฒิสภา

คือไอ้ตรงนี้ยี่สิบสามข้อนี่สำคัญยังไงครับ
นี่คือ ยี่สิบสาม ข้อของ สามร้อยสิบสาม เสียงที่จะผลักดัน

สามร้อยสิบสาม เสียงเนี่ยมันชนะขาด

แน่นอนทุกเรื่องเลยนะครับ

อนุมัติงบประมาณตามนี้ใช่ไหมครับ
ส่วนเรื่องอื่นมันก็คือพักใครพักมัน

ผมคิดว่า น่าจะทำให้สวจำนวนหนึ่ง

หลักการของประชาธิปไตยระบบรัฐสภา นะครับ
พรรคการเมืองอันดับหนึ่ง นะครับ
ถือว่าได้ฉันธานุมัติจากประชาชน
เมื่อเขาไปรวมเสียงจนเกินครึ่งได้

รัฐบาลที่มาจากหีบบัตรเลือกตั้งใช่ไหมครับ
กลไกของประชาธิปไตยมันกำลังทำงานไปตามคันลองของมัน
ผมคิดว่าขณะนี้ปัญหาของเรื่องมันคือว่า
การมีเสียงถึงสามร้อยสิบสามเสียงซึ่งมันเยอะมากนะ
ปกติเนี่ยไม่ควรจะเกินสามร้อยหรอกนะครับ
แต่ยังเป็นรัฐบาลไม่ได้ยังทำตามนี้ ไม่ได้
ได้แค่ในสภาล่างแต่ทำงานนั้นเป็นฝ่ายบริหาร
เลือกด้วยไง ทำให้ต้องการอีกหกสิบสามเสียง มันต้องใช้สามเจ็ด

ถามว่าในสวเนี่ยมีโอกาสมากแค่ไหน

เห็นตรงกันนะครับว่าสวเนี่ยไม่ได้เป็นเอกภาพ
ขณะนี้ พูดง่ายๆคือแยกเป็นสามกลุ่ม
ถ้าเอาเรื่องว่าจะสนับสนุนรัฐบาล นี้ไหมเนี่ย
กลุ่มหนึ่งก็คือประกาศมาแล้วยี่สิบคนได้แล้วมั้งอาจารย์

นะครับอันนี้ก็รู้ว่ามีจำนวนหนึ่ง
อีกกลุ่มหนึ่งรอดูรอฟัง
การเราดูเราฟังตรงนี้เขาได้แล้ว นะครับ

ผมมองว่าถ้าหากตรงนี้เอาไป

หมายถึงว่าต้องการจะปกป้องระบบราชการ

สองในสร้างความสมรรถฉันในสังคม

สี่เนี่ยผลักดันการปฏิรูประบบราชการ

ห้า เปลี่ยนการเกณฑ์อาหารแบบบังคับเป็นระบบสมัครใจ
ข้อหกเนี่ยสันติภาพยั่งยืนดีอยู่แล้วนะครับ
แล้วก็ข้อเจ็ดครับผลักดันการกระจายอำนาจ

เปลี่ยนการเกณฑ์ทหารเป็นแบบสมัครใจ

ก็อาจจะแบบจะยังไงดี

สร้างความสบายใจให้กับพรรคร่วมรัฐบาลแปดพรรค
แต่ไม่ได้เป็นการสร้างความรู้สึก
ที่จะทำให้สวคิดอยากจะโหวตให้เพิ่ม

คนละเรื่องกันคือคืออย่างเนี้ย
คือเอาล่ะมันเป็นการสร้างเอกภาพ

ว่าแปดพักนี้เห็นตรงกันแล้วนะ

ถ้าเสนอเข้ามาทุกพักจะต้องช่วยกัน

เราเอาเรื่องของคุณเข้ามาใส่แล้วนะ
เพราะฉะนั้นก็ต้องเอาละเมื่อผลักดันเรื่องนี้

แปดพรรคเพราะนั่นมันคือการสร้างความสบายใจของแปดพรรค
แต่ถ้าถามว่ามันจะทำให้เกิดผล
ในการลงมติของฝ่ายสวเพิ่มขึ้นหรือลดลงหรือไม่เนี่ย

ผมว่าน่าจะอยู่ที่การสื่อสาร
ระหว่าง พรรคก้าวไกล
กับตัวทางสวในช่วงสองเดือนจากนี้ไป
ว่าทั้งเนื้อหาในการสื่อสารจะสื่อสารอย่างไร
ทั้งท่าทีในการสื่อสารจะมีท่าทีต่างอย่างไร
รวมทั้งกระแสภายนอกสังคมเนี่ย
ที่จะสื่อสารกับสว

ทุกอย่างขอให้เป็นไปในเหตุผล
มากกว่าที่จะเป็นการที่จะทำให้เกิดความรู้สึกว่า
คุณเป็นคนผิดนะถ้าคุณไม่โหวตให้เรานะ
หรือจะต้องเกิดการชุมนุมประท้วงกัน
พวกนี้จะต้องไปชุมนุมที่หน้าสภานะอย่างนี้เป็นต้นเนี่ย

แทนที่จะเป็นท่าทีที่อาจจะช่วยทำให้
สวเขาคล้อยตามมา มันจะกลายเป็นตรงข้ามไป ครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเปิดปากกับภาคภูมินะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ เรามาเปิดปากเปิดความจริงกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ และที่สำคัญก็คือกดติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของไทยรัฐทีวีนะครับ
แล้วก็ชมสดที่นี่ครับไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ